สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันเช่นเคยนะคะ

เพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยใหม่ถือว่าพบน้อย
มีเพิ่มมาสามรายเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของมาตรการผ่อนปลนต่างวันนี้มีรวบรวมมาให้นะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เป็นการเปิดห้างวันแรกค่ะ
มาดูสถานการณ์กันก่อนนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
ออกมาแถลงว่าวันนี้เราพบผู้ป่วยเพิ่มสามรายนะคะ
ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อทั้งหมด
รายแรกเป็นผู้หญิงไทยอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันในที่ทำงาน
ซึ่งเป็นศูนย์ราชการในพื้นที่กรุงเทพ
รายที่สองเป็นชายวัยห้าสิบห้าปีทำงานในสถานที่เดียวกันกับรายแรก
ซึ่งในที่ทำงานแห่งนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อรวมกันอยู่หกรายนะคะ
ส่วนรายสุดท้ายเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นพนักงานขายอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยรักษาหายเพิ่มขึ้นหนึ่งราย
และไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้ป่วยสะสมในไทยตอนนี้มีทั้งหมด สามพันสามสิบเอ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยสิบแปดราย
และผู้เสียชีวิตสะสมยังคงอยู่ที่ห้าสิบหกศพค่ะ
โศกสวบคออกมาสรุปถึงผลการลงทะเบียนในแพลตฟอร์มไทยชนะ
ของเจ้าของกิจการแล้วก็การเช็คอินเช็คเอาท์ผ่านแอปพลิเคชันของประชาชนเมื่อวานนี้
เมื่อวาน สิบเจ็ด พฤษภาคมเปิดห้างวันแรกห้างแทบแตก
หรือว่าลงทะเบียนเช็คอินเช็คเอาท์ในการเข้าห้าง
จะได้เป็นการตรวจสอบจำนวนคนเข้าห้างได้
เขาบอกว่าตรวจสอบนะคะสถิติการลงทะเบียนจนถึงหกโมงเย็น

มีจำนวนร้านค้าลงทะเบียนกว่า สี่หมื่นหกพัน แห่ง
มีจำนวนผู้ใช้งานกว่า สองล้านเจ็ดแสนคนนะคะ
แต่เจอแต่เช็คอินแต่ไม่ค่อยเจอประชาชนเช็คเอาท์ออกจากสถานที่นะคะ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถเช็คจำนวนได้ว่า
ตอนนี้มีคนอยู่ในห้างกี่คนรับเพิ่มได้กี่คน
หรือว่าต้องให้ปล่อยออกอีกกี่คนอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะคะ
ส่วนการเปิดให้บริการของห้างอย่างที่บอกว่า

นายแพทย์ทวีสินก็บอกว่ามันอาจจะขลุกขลักไม่สะดวกบ้าง
เพราะมันก็เป็นสิ่งใหม่ที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกัน

ก็หวังว่าในแต่ละวันมันจะพัฒนาแล้วมันก็จะดีขึ้นต่อไปนะคะ
ส่วนกลุ่มผู้ประกอบกิจการนวดเพื่อสุขภาพนำโดยนายพิทักษ์โยธา
ตัวแทนผู้ประกอบการสถานบริการเพื่อสุขภาพ
เขาก็อยากจะเปิดแล้วแหละร้านนวดแผนไทยต่าง

ก็มีการยื่นรายชื่อห้าร้อยรายชื่อร้องทุกข์ต่อนายกรัฐมนตรี
ขอให้พิจารณาผ่อนปลนปลดล็อกกิจการประเภทนวดแผนไทยด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่กันยากลำบากมากเลยค่ะ ครับ